ตำรวจทางสอทหรือว่าสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหนึ่งนะครับ
เอาหมายค้นไปตรวจสอบ ใช่บ้านอยู่แถวฝั่งธนนะเขตจอมทองกรุงเทพมหานครครับ นี่ไปกันเยอะเลย

ใช่โอ้โหเยอะมากนะนะครับ วัย ยี่สิบเก้า ปีครับนายแบงค์คนนี้เป็นคนที่โพสต์ข้อความลักษณะข่มขู่ดูหมิ่นให้ร้ายคุกคามนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ ค่ะ
คือข้อความแรกครับคุณผู้ชมครับโพสต์เอาไว้ว่าผมขออนุญาตอ่านนะข้างล่างเนี่ยนะครับ
ฆ่าไอจุดๆโย่งนี้ได้เนี่ยประเทศไทยมันจะดีขึ้นกว่ามากกว่านี้
ใต้โพสต์ที่ทางนายกเศรษฐานั้นชี้แจงเรื่องของการไหว้อดีตนายก
รัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ส่วนอีกข้อความโพสต์นะครับ ผมอ่านเป็นภาษาของผมแล้วกันนะ
ใต้โพสต์ที่นายกนั้นโพสต์ภาพยืนแถลงร่วมกับกอรมน.
นายแบงค์เนี่ยยอมรับว่าโพสต์ทั้งสองครั้งจริงครับติดตามข่าวแล้ว
แหมมันรู้สึกผิดหวังกับพรรคการเมืองที่เชียร์ครับ
เพราะว่าหลังเลือกตั้งกับก่อนเลือกตั้งเหมือนหนังคนละม้วน
ไม่เหมือนสิ่งที่สัญญากันไว้ก็โมโหครับ
หลังจากที่โพสต์ไปตนก็ถูกขุดภาพประวัติส่วนตัว
โดนขู่กลับด้วยครับนายแบงค์บอกว่าถ้าเกิดมีการแจ้งความ
ก็ยินดีไปรับทราบข้อกล่าวหาพร้อมกับขอโทษนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ

นี่ครับคุณผู้ชมครับตำรวจแจ้งข้อหานะครับ
ทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือตกใจโดยการขู่เข็น
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่น บาทขออภัยหรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะ
เรื่องนี้ครับผู้สื่อข่าวไปถามท่านนายกเลยที่ทำเนียบรัฐบาล
ซึ่งอย่างที่บอกไปวันนี้วันอังคารนะครับประชุมคอรมอ.
นายกบอกว่าได้รับทราบรายงานจากตำรวจแล้วครับ
ย้ำว่าการดำเนินคดีต้องเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ส่วนที่ชายคนนี้อ้างว่าโพสต์เพราะว่าผิดหวังการเมืองไทย
นายกบอกว่าเราเป็นรัฐบาลก็ต้องรับฟังความเห็นประชาชน
อาจจะมีคนไม่พอใจไม่สบายใจหรือว่าแนะนำมาก็ต้องฟัง
แต่ก็ขอให้ติชมแบบสร้างสรรค์ถ้าเกิดมีการคุกคามก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมาย
หลังจากนี้ไม่จำเป็นต้องเพิ่มทีมรปภในการดูแลครับ เรื่องของการ เราเป็นรัฐบาล
เนี่ยนะครับเราก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะครับมีคนไม่พอใจมีคนไม่สบายใจมีคนแนะนำมาเราก็ต้องฟังนะครับ แต่ขอให้ติชมอย่างเป็นการสร้างสรรค์มากกว่านะครับเป็นการคุกคามนี่ก็คง ต้องว่ากันไปตามกฎหมายนะครับ ยังไม่มีการสั่งผมเชื่อว่าทีมรักษาความปลอดภัยได้ดูได้ดูดีอยู่แล้วนะครับ
ถ้าเกิดต้องมีการเพิ่มเขาก็จะเพิ่มเองครับ